อย่างที่บอกนะคะว่าต้องดำเนินการตามกฎมหาเถระสมาคมฉบับที่
มาดูกันหน่อยค่ะว่ากฎนี้มีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ
การใช้กฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด ปี สองพัน
บรรยัติถึงเรื่องการให้พระพิสุขสละสมณเพศในข้อที่สามค่ะ

เมื่อพระภิกษุมีพฤติกรรมล่วงละเมิดพระธรรมวินัยเรื่องเดียวกันหรือหลายเรื่องเป็นอาจิณ
ให้เจ้าอาวาสตักเตือน แต่ถ้ายังฝ่าฝืน
ส่งเรื่องรายงานโดยลำดับชั้นตั้งแต่เจ้าคณะตำบล เจ้าคณะอำเภอ
เพื่อวินิจฉัยให้สละสมณเพศ
แล้วก็ส่งกลับไปยังเจ้าอาวาสเพื่อให้จัดการให้ละสมณเพศภายในสามวัน
แต่ถ้าหากไม่พบพระพิสุรูปนั้นก็ให้มีการติดประกาศคำวินิจฉัย
ณที่พำนักอาศัยและให้ถือว่าพระรูปนั้นรับทราบคำวินิจฉัยและต้องสละสมณเพศภายในสามวัน
แต่ถ้าหากยังไม่ยอมอีกนะคะยังไม่ยอมสละสมณเพศอีกก็ให้ส่งกลับไปยังเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองให้ดำเนินการตามคำวินิจฉัยหรือจับศึกนั่นเอง
นี่คือขั้นตอนหลักๆตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ยี่สิบเอ็ดที่เนี่ยแหละค่ะจะนำมาใช้กับพระธรรมชโย
แต่มันมีปัญหาคุณผู้ชมคะ คือพระธรรมชโยยังคงดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายอยู่แต่ตอนนี้อาการอาพาธอยู่ก็เลยแต่งตั้งให้พระทัตตชีโวรองเจ้าอาวาสเป็นรักษาการเจ้าอาวาส
ดังนั้นคุณผู้ชมคะก็เลยมีการวิเคราะห์กันว่า มันน่าจะยากนะคะที่เจ้าคณะใหญ่หนกลางสั่งการให้พระทัตตชีโวรักษาการเจ้าอาวาสดำเนินการ
ยากที่จะปฏิบัติตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด เนี้ยค่ะ
ดังนั้นก็เลยมีความเป็นไปได้ว่าอาจมีคำสั่งจากเจ้าคณะตำบล ในการออกคำสั่งทางปกครองเปลี่ยนแปลงการแต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายรูปใหม่ขึ้นมา
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎมหาเถรสมาคมต่อไป
พูดง่ายก็คือมีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีการเปลี่ยนเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายรูปใหม่
เพราะว่าพระทัตตชีโวก็ไม่น่าจะกล้าดำเนินการตามกฎนี้นะคะ